คุณผู้ชมครับการรวมกลุ่มกันเป็นคลัสเตอร์
ถือว่าเป็นสิ่งหลักแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญ
ของทางด้านของภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
แต่ว่าทางด้านของอุตสาหกรรมเป็นนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร
นั้นมีการรวมกลุ่มกันมาประมาณสิบสามปีแล้ว
เป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
นิคมอุตสาหกรรมสินสาครบนพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ไร่
ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้เป็นต้นแบบของอุตสาหกรรมรูปแบบ
คลัสเตอร์การพิมพ์และบรรจุภัณฑ์แห่งแรกของโลก
จุดเริ่มต้นของคลัสเตอร์การพิมพ์นี้
เริ่มจากแนวคิดของสมศักดิ์ดารารัตนโรธ
ประธานกรรมการบริหารนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร
ที่มองว่าอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ของไทยต้องปรับตัว
เพื่อแข่งขันกับจีนที่มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า
และวิธีที่ดีที่สุดคือการรวมตัวกันของกลุ่มธุรกิจสิ่งพิมพ์
จึงตั้งนิคมอุตสาหกรรมสินสาครขึ้น
ในฐานะเราก็เป็นบริษัทหนึ่ง
ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์มาอย่างยาวนานเนี่ย
ก็เกิดแนวคิดว่าทำอย่างไรจะช่วยลูกค้าให้ลดต้นทุนได้
นั่นเป็นเหตุที่มาของเราคิดเรื่องการรวมตัวหรือคลัสเตอร์
เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าการเป็นคลัสเตอร์
จะได้แชร์สิ่งต่างร่วมกันได้

การร่วมมือในการพัฒนาบุคลากร

การร่วมมือในการตลาดก็จะเกิดขึ้นเมื่อรวมตัวกัน
ที่สำคัญนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร
ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ

อย่างประเทศเยอรมันมาตั้งแต่ปี สองพัน
ว่าเป็นอุตสาหกรรมในรูปแบบคลัสเตอร์

รวมตัวกันเป็นคลัสเตอร์อุตสาหกรรมการพิมพ์
ทำให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
สามารถลดต้นทุนได้มากกว่าร้อยละ

มี supply chain ในเรื่องของวัสดุต่างๆ

อย่างน้อยที่สุดเนี่ย การลดต้นทุนในเรื่องราคา

คือไม่ต้องสต็อกเลยก็จะมีสินค้าเนี่ยสั่งได้ตลอดเวลา

ปัจจุบันนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร
มีโรงงานที่อยู่ในกลุ่มคลัสเตอร์จำนวน หกสิบสี่ โรงงาน
โดยมีการใช้เครื่องจักรบางชนิดร่วมกันไป
จนถึงกระจายงานในเวลาที่บางโรงงานมีคำสั่งพิมพ์ที่มาก
ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตบางส่วนได้
สำหรับแนวโน้มอุตสาหกรรมการพิมพ์
ประธานกรรมการบริหารนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร
มองว่าธุรกิจการพิมพ์นิตยสารหนังสือพิมพ์มีแนวโน้มลดลงร้อยละ
ขณะที่งานพิมพ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์มีแนวโน้มเติบโตขึ้น
จากความต้องการบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อย
ดังนั้นทางรอดของธุรกิจการพิมพ์
ผู้ประกอบการจึงต้องปรับตัวให้รอบด้าน
รวมทั้งการรวมตัวเป็นคลัสเตอร์
ก็เป็นทางรอดหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจสามารถก้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน